คุณผู้ชมไปที่วัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะมีการจัดพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่นี่เนี่ยเป็นต้นตำรับในการศักดิ์เสือเพ่นอืม
คนมากันจากทั่วทุกสารทิศเป็นหมื่นคนคุณรัชพร
คือถ้าเป็นต้นตำรับเนี่ยเชื่อเลยว่าทุกคนก็คงจะต้องอยากมาแน่นอน ใช่
แล้วก็ระหว่างพิธีค่ะลูกศิษย์ลูกหาที่เขาศักยันต์ศักดิ์อะไรเนี่ยนะ
เขาก็จะมีแบบออกอาการ ใช่ ของขึ้น
เป็นเสือเป็นหนุมานแล้วก็ส่งเสียงร้องไปดูบรรยากาศกันค่ะ
เนี่ยค่ะ จนคนต้องเข้าไปช่วยจับอะค่ะเพราะบางคนวิ่งออกมาบางคนเนี่ย
โอ้ก็ต้องไปดูแลเพื่อให้เรียบร้อย
พระครูอนุกูลพิสารกิจหรือหลวงพ่อสำอางเจ้าอาวาสวัดบางพระ
ศิษย์เอกหลวงพ่อเปิ่นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางพระ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเป็นเกจิขมังเวทต้นตำรับศักดิ์เสือเพ่นที่ขึ้นชื่อ
จัดพิธีไหว้ครูประจำปีของวัดขึ้นค่ะ
เนี่ยอากาศก็ร้อนคนก็ไปกันเยอะเป็นหมื่นคน
บรรดาเกจิอาจารย์ก็มากันหลายรูปเลย
พอเริ่มสวดชัยมงคลคาถา
เหล่าลูกศิษย์นะคะคุณผู้ชมที่เขาศักยันต์ก็เริ่มมีอาการ
ทั้งเป็นเนี่ยเป็นฮานุมานเป็นเสือวิ่งออกมาส่งเสียงร้อง
บางคนก็ร่ายรำคณะกรรมการเขาต้องช่วยนะจับเอาไว้
กลัวว่ามันจะไปกระทบกับลูกศิษย์คนอื่นที่เขานั่งกันอยู่

เหมือนกับว่าใครสักเป็นรูปไหนก็จะออกอาการคล้ายๆใน ลักษณะแบบ นั้น เนี่ยนะคะ แบบนั้น อื
จนกระทั่งพิธีการสวดเสร็จสิ้นนะคะพระครูอนุกูลพิสารกิจหรือหลวงพ่อสำอางเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน
พร้อมกับเกจิที่ได้นิมนต์มาประกอบพิธีก็พรมน้ำมนต์
น้ำมนต์เนี่ยต้องใช้คือต่อจากเครื่องปั๊มฉีดโปรยไปให้ทั่วเลย
เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะแบบนี้ค่ะคือเดินพรมน้ำมนต์ไม่ไหวต้องฉีดแบบนี้
คนมากันเยอะเป็นหมื่นคนนะคะ
สำหรับประวัติของหลวงพ่อเปิ่นเกจิชื่อดังของลุ่มน้ำท่าจีนเป็นศิษย์เอกของเกจิหลายอาจารย์ค่ะเนี่ยนะคะ
ก็โด่งดังแล้วค่ะคุณผู้ชมก็มีเครื่องรางของขลังหลายรุ่นเลยที่ได้รับความนิยม
มีตะกรุดเสือสาลิกาเนี่ยค่ะวัตถุมงคลก็นิยมกันหลายอย่าง
เหรียญเสมารุ่นแรกเหรียญรูปไข่หลังเสือรุ่นแรกเนี่ยค่ะก็ก็หาเช่ากันเป็นหลักหมื่นนะ นะคะราคาสูงอยู่ ค่ะ